ระยองเขตสามนะครับเขาเลือกตั้งซ่อมกันไง เอาก้าวไกลเขารักษาตำแหน่งเอาไว้ได้ครับ ใช่
นี่เป็นจังหวะที่ประกาศชัยชนะนะครับพอทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ครับ
คุณพิธาก็นี่ครับลุกขึ้นตามคนนี้โยฮะนะฮะนี่แหละครับชูมือให้
นี่เป็นบรรยากาศหลังจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลทราบผลการเลือกตั้งซ่อม
จังหวัดระยองเขตสามอย่างไม่เป็นทางการก็แสดงความยินดีกับนาย
พงศธรสอนเพชรนรินนะครับผู้สมัครเบอร์หนึ่ง
แล้วก็มีเพื่อนสสแล้วก็มีคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับแกนนำพรรคก้าวไกลก็เนี่ยฮะชูมือแสดงความยินดีกับเขาด้วย
ส่วนบรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมเขตสามจังหวัดระยองคุณผู้ชมนะครับก็เป็นพื้นที่ของอำเภอแกลงกับอำเภอเขาชะเมานะ
ขออภัยฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นไปอย่างคึกคัก จะไปพูดถึงคุณโยคนเดียวก็ไม่ได้เมื่อวานเขามีผู้สมัครกันสามคน เบอร์หนึ่งคุณพงศธรนะครับจากพรรคก้าวไกลเบอร์สอง คุณหมอบัญญัติเจตนะจันทร์ จากประชาธิปัตย์เบอร์สามคุณเลืองชัยสมบัติภูธรพรรคแรงงานค่ะ ครับ สร้างชาติเปิดหีบนะครับแปดโมงเช้าใช่ไหมก็มีคนออกมาใช้สิทธิทั้งวันนะครับจนปิดหีบ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็เริ่มนับคะแนน
จนกระทั่งเวลาทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งนางสาวการจรัสเอียดทองใสในอำเภอแกลงครับท่านก็ประกาศผลการนับคะแนนเสร็จสิ้นทั้งสองร้อยเจ็ดหน่วยเลือกตั้งผลออกมาได้แก่ เบอร์หนึ่งนายพงศธรก้าวไกล สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก คะแนนครับ เบอร์สองครับเบอร์สองคุณหมอบัญญัติพรรคประชาธิปัตย์ได้ไป สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบหก คะแนนเบอร์สามครับนายเลืองชัยพรรคแรงงานสร้างชาติ
ซึ่งนะครับคุณพงศธรก็เอาชนะคุณหมอบัญญัติเนี่ยทิ้งกัน หนึ่งหมื่นสองพัน อะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ คะแนนฮะ
นี่คือกระดุมเม็ดแรกที่จะส่งสัญญาณ
ส่งสัญญาณนะครับให้เห็นว่านี่แหละ

เจอกันฟังพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ เพื่อนสส กว่า สามสิบ ชีวิตนะครับที่ได้มาช่วยหาเสียงใน ครั้งสุดท้ายนะครับเรา
ก็จะใช้โมเมนตัมทางการเมืองครั้งนี้นะครับเป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อๆไปจนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า กกต.จังหวัดระยองนะครับประกาศ
ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการมีผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสอง คน แล้วก็ยังไม่มีครับ
เรื่องร้องเรียนอะไรนะนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากเทียบคะแนนเนี่ยโยเนี่ยนะครับโยเนี่ยคนใหม่ นะครับได้ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก คะแนนใช่ไหมส่วนคะแนนของนครชัยขุนนรงค์ คนเก่าคนเก่าได้ได้ สองหมื่นเก้าพันสามสิบสี่ คะแนนโอ้โหเพิ่มขึ้น มาดิ เพิ่มมา เป็นหมื่นคะแนนละครับ เออครับคนเก่าโอ้ เป็นหมื่นคะแนนเลย นะ

นี่เขาใช้การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้

ในการเตรียมพร้อมเลือกตั้งครั้งต่อไปเลย